ที่เมื่อวานนี้เนี่ยนายกเศรษฐาเขาลงพื้นที่ไปตลาดเมืองไทยพัฒระใช่ไหมครับ
แล้วก็ไปเจอมาดามแป้ง ไปซื้อลอตเตอรี่ด้วย อ่าใช่ อ่า
ชุด ชุดละห้าใบ รวมแล้วหกสิบห้าใบ

ก็ไปที่ตลาดเมืองไทยพัฒระนะครับแถวย่านสุทธิสารห้วยขวางแถวนั้น
ก็มาต้อนรับเจ้าถิ่นไงพาไปดูเลยว่าตลาดเป็นยังไงเนี่ย
ไปเจอพ่อค้าแม่ขายแม่ค้าตะโกนนายกเศรษฐาแม่ค้าเศรษฐี
แบบนี้ครับหลังจากนั้นเอ๊ะชะโงกดูหน่อย
ตรงนี้มีอะไรเอาตรงนี้มีดนตรีไทย
สลับมาดูตรงนี้หน่อยซิขายอะไรบ้าง
ก็แวะเวียนไปแต่ละซุ้มแต่ละร้านแบบนี้ครับ
จนกระทั่งไปเจอแผงขายลอตเตอรี่หยิบมาสิบสามชุด
ชุดละห้าใบ เหมาหมดแผงแหละ
เฉลี่ยแล้วก็ตกใบละร้อยยี่สิบบาท นี่ เกินใบละ แปดสิบ นะ ใช่ อุ๊ย อันนี้เกิน นี่
ใช่ไงก็ถึงบอกไงว่านายกเขาก็ซื้อลอตเตอรี่แพงพอกับที่พวกเราซื้อนั่นแหละ
อาจจะต้องเป็นอีกหนึ่งโจทย์แล้วล่ะทำทันทีในขณะเดียวกัน
กองสลากเขาก็มีให้เราไปซื้อใบละ๘๐ได้ผ่านแอปเป่าตังค์ถูกไหมครับ
แม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ยบอกว่าลอตเตอรี่บางส่วนเนี่ยคือมันก็รับมาแพงอะนะ
แต่ว่าจริงท่านนายกซื้อแบบนี้ ก็ขอถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยก็แล้วกัน
คุณเศรษฐาบอกว่ายังไงนะไม่อยากให้มองว่าเป็นนายกใบ้เลขเหรอ นายกใบ้หวยเออ
แต่ว่าแม่ค้าเขาตาดีมือไวถ่ายภาพเอาไว้ได้

พ่อค้าแม่ค้าตาไวผู้สื่อข่าวตาไวไม่พอ
ไทยรัฐไวกว่าค่ะดูเลยนี่ชัดขนาดนี้ ภาพไม่ค่อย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
โมงกับอีก เก้า นาที ศูนย์เก้าจุดศูนย์เก้า เดินทางมาถึง และตอนที่ออกจากทำเนียบเนี่ยตอน สิบสี่จุดศูนย์สี่ นครับ เดินทางนั่งรถเบนซ์นะครับ ค่ะ ค่ะ
หมายเลขทะเบียนครับยอหญิงคอควายหนึ่งแปดแปดหนึ่งกรุงเทพมหานครครับ อ่า นี่ครับ อืมเนี่ยนะ คะ
บรรดาสื่อมวลชนกองทัพนักข่าวก็ ยืนปรบมือส่งให้กำลังใจท่านกดกระจกลงมาทำมินิฮาร์
สุขหัวใจแบบนี้มีข้าราชการประจำก็มารอตั้งแถวส่งท่านด้วยนะครับ
แล้วก็ตะโกนว่าเรารักลุงตู่เรารักลุงตู่ลุงตู่ตูตูตูตู
เสียงเขาเอ็กโคขนาดนั้นเหรอคะ เป็นทอดๆไปอะนี่บรรยากาศสุดชื่นมื่นนะฮะ ค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะแหมเรื่องตัวเลขก็ต้องต่อกันล่ะค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่เวลาข่าวเที่ยงเราน้อยเราจะเล่าแล้วรอพญาบึ้งอย่างเดียวไม่ได้
เอาแบบรวบตึงเลยค่ะ ขอเป็นดันเลขออกมาแล้ว ดูซิว่าเลขพญาบึ้งได้เลขอะไรค่ะ
หกแล้ว มีหก สามศูนย์นี่ขึ้นมาสามตัวเลย ได้ยินไหมคะ
เพราะว่ามองอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หกสามศูนย์นี่
ค่ะ ชาวบ้านวังไกรทองที่เพชรบูรณ์ก็รอสิเจอรูพญาบึ้งสองรู
รูนี้เนี่ยดันเลขออกมาเป็นหกสามศูนย์แล้วใช่ไหมอีกรูนึงล่ะ
อีกรูนึงเนี่ยดันออกมาสองตัวเป็นเลขเก้ากับห้า
นี่แหละชาวบ้านเขาก็ฮือฮาไงแล้วอย่างหกสามศูนย์นะ
ว่าไปคุณคนก็ไปเชื่อมโยง นายกคนที่สามสิบ ทำไม
เลขสามศูนย์ต้องมาแน่ชาวบ้านเขาบอกดิฉันไม่ได้บอกนะ
ดังนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูค่ะไม่รู้เหมือนกันว่า
พอได้นายกคนที่สามสิบแล้วเอ๊ะแล้วพอพญาบึ้งดันออกมาเป็นแบบนี้

จากบึ้งค่ะ ไปดูอะไรแปลกๆกันหน่อยนะคะ แต่เขา
ก็ตีกันเป็นเลขได้ ฟาร์มกบก็บอกว่าแหมถ้ากบธรรมดาก็จะมาเป็นข่าว อะไรอะ
แน่นอนแบบนี้โดยพี่เจ้าของฟางกบทวีศักดิ์ค่ะพี่ทวีศักดิ์นี่แหละ
อยู่ที่อำเภอเมืองพยาวค่ะพาไปดูเลยเนี่ย
ดูดูนี่ นี่ได้เลี้ยงกบพันธุ์พื้นเมืองค่ะ นี่คุณน้ำแข็งดูสิเนี่ย
ขายแล้วก็มีกบตัวนึงเขาบอกว่าอายุราวประมาณสักสี่เดือน
มีหกขาแข็งแรงสมบูรณ์เลี้ยงไว้ไม่ขาย
เพราะเชื่อว่าให้โชคให้ลาบกับครอบครัวเนี่ยแน่นอน
ที่ผ่านมาจะได้โชคลาภตลอดนะหลังจากมีเจ้ากบหกขาตัวเนี้ย
ชาวบ้านพากันมาดูไม่พอก็ตีกันหมดคุณว่าเขาตีเลขอะไร
ตีกบเหรอ อ๋อตีตัวเลข ไม่ใช่ตีเป็นตัวเลข
เออบอกว่ากบหกขา มันต้องมีเลขหก เออ

มีเลขสามตัวเขาตีแบบเลขสามตัวว่า

แล้ว สองอะ เดี๋ยวก่อนสองมายังไงก่อนสี่มายังไง เอออ๋อ เออ
ต่อเลยไหม สี่สี่สี่เดือนสี่เดือนอายุสี่เดือน
อ๋อ แล้วแต่ ค่ะ เออเออเออ อันนี้กบแปลกใช่ไหมฮะ ไปดูสิ่งนี้บ้าง

เพราะว่าตอนรุ่งเช้าครับประมาณตีสี่คุณดูในร่องระบายน้ำนี้นะ
อะไรกบอีกเหรอ ไม่ใช่กบคุณยาวขนาดนี้กบอะไรล่ะ

เหลือมขนาดประมาณสักสามเมตรความยาวของเขา
มันนอนขดอยู่ในร่องระบายน้ำที่บ้านหลังนี้
ถ้าคุณไม่บอกดิฉันคิดว่ามันเป็นลายปูนนะนะ
เป็นงูครับแล้วเขาก็ไปนอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่สัตหีบชนบุรีครับ
เจ้าของบ้านตื่นมารุ่งเช้าตีสี่เห็นตกใจครับรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลย
เจ้าหน้าที่ก็มาจับงูเหลือมตัวนี้แล้วเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
แล้วจุดตรงนี้ที่เขามานอนเนี่ยคุณอยู่ใกล้กับอะไรรู้ไหม
ค่ะ สารพระภูมิ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นงูศักดิ์สิทธิ์งูเจ้าที่หรือเปล่านะฮะ อ๋อ
ปรากฏตัวให้เห็นตอนรุ่งเช้าเขาเชื่อว่ามาให้โชคให้ลาบไหม
คุณผู้ชมบอกว่าแหมคิงเล่ามาถึงตรงนี้ยังไงต่อล่ะ
แน่นอนครับ บ้านหลังนี้เลขที่ เจ็ดสิบหกทับสองศูนย์ห้า หมู่ที่ หก นะครับ
และเจ้าของ บ้านชื่อว่าคุณอลงกรอายุ สี่สิบสอง ปีครับ ค่ะ
นี่ฮะจับได้ขยายยืดให้ดูว่ามันยาวขนาดไหน
หลังจากนั้นก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติจะได้โชคได้ลาบหรือเปล่านั้น
ยังไม่รู้นะแต่ที่แน่คือได้ความปลอดภัยกลับคืนมาแล้วนะครับ
แล้ววันนี้อย่างที่บอกครับว่าเราไปออกสลากสัญจรกันที่จังหวัดสระบุรีใช่ไหมฮะ
คุณเอาจริงนะตัวเลขเกี่ยวกับจังหวัดต้องมา
ดิฉันจำได้ว่าตอนงวดหนึ่งมีนาที่ไปออกที่ชุมพร
ตอนนั้นคุณบุ๊คสืบสกุลไปแล้วถ่ายทะเบียนรถผู้ว่ามาให้
ปรากฏว่าออกเลขท้ายห้าห้าตรงกับทะเบียนรถผู้ว่า

ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามาสระบุรีแบบนี้คุณผู้ชมไม่อยากได้จริงเหรอ?
วันนี้คุณก๊อฟทัศนัยไป เมื่อกี้เพิ่ง
ข้อมูลมาเหมือนกัน ถูกต้อง คุณก๊อฟทัศนัยเลยทำ
ที่รวบรวมข้อมูลตัวเลขมาแล้วเนี่ย
ดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง นี่นี่เอาอะไรก่อนเดียวคุณ อันนี้ เลขอะไร อะเลขที่สองซอยสิบห้านะพิชัยรณรงค์ สงครามใช่ไหมฮะอันนี้น่าจะเป็นพิกัดสถานที่ใช่ไหมนี่อะไร ค่ะ เออ

สัญจรออกสลากสัญจรวันนี้

อันนี้คือเราทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ

แล้วพูดถึงจังหวัดสระบุรีจังหวัด
อยู่ลำดับที่สิบเก้าของไทย
ทีนี้เลขรหัสโทรศัพท์เวลาจะโทรไปสระบุรี

เป็นสถิติตัวเลขของจังหวัดไง คุณผู้ชมอยากได้
ศูนย์สามหกครับถ้าเป็นรหัส โทรศัพท์ของสระบุรีนะครับ ใช่ค่ะ
และจังหวัดสระบุรีเขามี สิบสาม อำเภอ มี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตำบล มี เก้าร้อยหกสิบห้า หมู่บ้าน
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านสภาพภูมิประเทศใช่ไหม

ท่านผู้ว่าชื่อว่าท่านผู้ว่าผลดำธรรมครับ
อายุ ห้าสิบเก้า ปีดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าคนที่ ห้าสิบเอ็ด นะฮะ
และเลขจวนผู้ว่าเมื่อกี้น่าจะเห็นแล้วนะสองหนึ่งห้าเนี่ยนะครับ
รถเก๋งประจำตำแหน่งครับทะเบียนรถเลขสวยครับเลขหนึ่ง
และนอกจากนี้ครับยังมีโอ้โห

รถทรานฟอร์เมอร์ แปดหนึ่งแปดแปด มีรถตู้
หกสามสาม อุ๊ยคุณคุณไอ้เลขทรานส์ฟอร์เมอร์อะ

ไม่ใช่แค่นั้นนะรหัสไปรษณีย์ของสระบุรีอะ
นี่นี่อันนี้เราเลขทะเบียนของ
รถทรานฟอร์เมอร์ด้านซ้ายที่สระบุรี

ใช่ครับด้านขวามือรถเบนส์เมื่อวานนี้นะฮะ

วันนี้ได้ความรู้เรื่องทางคณิตศาสตร์ค่อนข้างเยอะนิดนึง
แล้วเราก็ได้รู้จักจังหวัดสระบุรี มากยิ่งขึ้น ด้วยใช่มาก ขึ้น
ถ้าใครยังไม่เคยไปก็แวะเวียนไปเที่ยวได้สระบุรี